จะฉายแล้วนะคุณผู้ชมนะคะตุลาคมปลายนะคะได้ดูแน่นอน
ซึ่งเรื่องนี้อย่างที่บอกเชอปรางมา
มันก็จะมีแบบข้อจำกัดห้ามถูกเนื้อต้องตัวนู่นนั่นนี่
แล้วเรื่องหนังจะเป็นยังไงไปฟังเจมส์ธีรดลเปิดใจเลยค่ะ
หลังจากที่ผมต้องอัดอั้นความลับนี้ หลายเดือนอยู่เหลือเกิน
มีนักแสดงรุ่นใหญ่แบบเยอะมากหลายคนเลย
พี่หมึกพี่สู่ขวัญพี่ปีเตอร์พี่พลอยเชอร์มาน
พี่เอกธเนธแล้วพี่เบนัทสิทธิ์

คือเขามีการคุยกับทางญี่ปุ่นมาเรียบร้อย
คุยกับทางค่ายเพราะเราก็รู้กฎเขาอยู่แล้วครับผมยี่สิบห้าตุลานี้ครับผม
ตุลาส่วน trailer เนี่ยรออีกนิดนึงฮะ ค่ะ ช่วงนี้หนังไทยเยอะ นะคะ รอ ติดตามอย่างแน่นอนนะคะ คือฉันเนี่ยเป็นแฟนคลับน้องเชอปรางด้วยแล้วก็
เป็นแฟนคลับของเจมส์ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือไม่มีอะไรที่จะต้องไม่ไม่ไปดูเลย โอ้ต้องเชียร์หนังไทยเยอะๆนะคะ